ส่วนเหตุการณ์ต่อไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับคุณผู้ชมครับ
ผู้ชายคนนี้คาดกันว่านะน่าจะเป็นผู้ป่วยจิตเวท
เข้าไปรื้อค้นของในโรงเรียนจะขโมยของว่างั้นเถอะ
แต่เชื่อไหมเขาไปตอนที่กำลังมีการเรียนการสอนกันอยู่นั่นแหละ
นี่ครับคุณผู้ชมครับไอ้นักเรียนก็เรียนกันไปครูก็สอนกันไป
ขโมยก็จะขโมยตำรวจเห็นไหมเห็นตำรวจไหมไกลนั่นน่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในห้องเรียนเลยนะในห้องเรียนของโรงเรียนแห่งหนึ่งเลย
ตำรวจสพโพนทองครับเข้าตรวจสอบ
พิกัดเนี่ยอยู่บนอาคารเรียนชั้นสองนั่นที่เราวงสีแดงเอาไว้เนี่ยนะครับ
ไปเจอผู้ชายอายุประมาณสักยี่สิบถึงสามสิบปีได้มั้งสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีขาว
นุ่งกางเกงขาสั้นสีดำแล้วก็สวมรองเท้าแตะแบบคีบ
กำลังลื้อค้นอุปกรณ์ส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตในห้องเรียนนั่นแหละ
ก็เลยปิดล้อมตามหลักยุทธวิธีทำไมอะ
ก็โรงเรียนสอนอยู่นะนักเรียนเรียนอยู่เดินไปเดินมานะครับ
จากนั้นนะครับจึงชาร์จเข้าไปในห้องสั่งหยุดหยุดลื้อของเดี๋ยวนี้
ยกมือขึ้นนะครับตรวจสอบแล้วพอไม่เจออาวุธก็คุมตัวลงมาแบบนี้
ตำรวจจูงไปแล้วเอาขึ้นรถสายตรวจคุมตัวไปที่โรงพักครับ
ทองเนี่ยเล่าบอกว่าจากการประเมินเบื้องต้นคาดว่า

พูดจาเพ้อว่าตัวเองเป็นอายการ

แล้วก็จะต้องพิจารณาดำเนินคดีได้ไหม
ดำเนินคดีได้เดี๋ยวดำเนินคดีไปครับคุณผู้ชมครับ